ที่จังหวัดกาญจนบุรีมีตำรวจตระเวนชายแดนคนหนึ่งหายตัวไป
ออกเวรปุ๊บหายตัวไปเลยแบบไร้ร่องรอย
หาตัวไม่เจอจนวันนี้เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วนะคะ
เป็นดาบตำรวจซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่ตำรวจตระเวนชายแดนด้วย
จากที่ค้นหามาตลอดเจ็ดวันเนี่ยเจอแค่อุปกรณ์พวกหมวกชุดเครื่องแบบอะค่ะ ครับ
แล้วก็เจอรอยเท้าแบบเท้าเปล่าเดินวนไปวนมาแต่ไม่เจอตัว
นี่ค่ะที่เห็นอยู่ในภาพกล้องวงจรปิดนี้คือดาบตำรวจนิกัลอัศพิมพ์นะคะ
ผู้บังคับหมู่ตำรวจตระเวนชายแดนเขาไปเข้าเวรที่กาญจนบุรีค่ะ
แต่พอออกเวรปุ๊บเนี่ยเขาหายไปไหนไม่รู้หายไปเลยนะคะ
วันนี้เนี่ยทีมกู้ภัยทีมค้นหาค้นหาทั้งทางบกค้นหาทั้งทางน้ำแล้วก็ทางอากาศด้วยนะคะ
วันนี้มีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการใต้น้ำชลการมูลนิธิพิชัยการ อาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การตำรวจตระเวนชายแดนรวมๆแล้วกว่าหนึ่งร้อยนายเลย
ระดมกำลังกันค้นหารวมถึงมีการใช้โดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับขึ้นบินตรวจสอบด้วยค่ะ
เขาบอกว่าจุดตรงที่เขาสงสัยกันว่าดาบตำรวจนิกัลจะหายไปเนี่ยคือหน้าผาของถ้ำเขาถ้ำชะนี
เพราะตรงนั้นคือจุดที่พบหมวกเครื่องแบบต่อชะดอของดาบนิกัลตกอยู่
หลังจากนั้นพอขึ้นไปที่ยอดเขาค่ะเขาเจอรอยเท้าเปล่าที่คาดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของดาบนิกันนี่แหละ
เดินวนไปวนมาลักษณะเป็นรอยเท้าเปล่านะคะแต่ไม่เจอตัวค่ะ
เขาบอกวันนี้การค้นหาเนี่ยค่อนข้างเป็นอุปสรรคมากเพราะว่าที่เอาโดรนมาบินเนี่ยตั้งใจจะบินเพื่อตรวจจับเรื่องของคลื่นความร้อน
แต่อากาศมันร้อนมากจริงอะค่ะพอบินขึ้นไปตอนนี้มันแยกไม่ออกเลยว่าความร้อนไหนเป็นคนหรือความร้อนไหนเป็นอากาศกันแน่
นี่คือดาบตำรวจนิกัลนะคะ
เราจะสโกบลงมาแล้วก็ใช้การสำรวจแถวนั้นให้ได้มากที่สุดก่อนเพราะว่า
หลังจากนั้นเราจะไม่มีข้อมูลว่าหายไปตรงไหนหรือยังไงครับผม
เราก็เลยจะไปสแกนแถวหน้าผาซะส่วนมากก่อนว่า

มีครับแต่ส่วนมากความร้อนเราจะใช้ช่วงกลางคืน
ครับผมเพราะว่าถ้าอย่างนั้นกลางวันเราใช้ความร้อนเนี่ย
เราจะแยกไม่ออกระหว่างคนหรือหิน
ครับผมเพราะความร้อนมันจะสูสีกันครับ
วันนี้ค่ะนางรุ่งอรุณภรรยาของดาบนิกันเอง
ก็มารอเจ้าหน้าที่ติดตามหาสามีเหมือนกันนะคะ
ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องหลงป่า

แต่คิดไปคิดมาเอ๊ะเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
ฝั่งภรรยาเองก็บอกว่าสามีเนี่ยนะ
มีทักษะในการเอาตัวรอดในป่าเนี่ย

เธอเลยบอกว่าหรือมันจะเป็นสิ่งลี้ลับ

เธอเล่าให้ทีมข่าวนะคะให้คุณพัชรวรินทีมข่าวของเราฟัง

บอกสามีเธอมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งคือติดเหล้า

ปีก่อนเคยสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเกิดว่าจะเลิก

แต่เลิกได้แค่ห้าปีค่ะสุดท้ายกลับมาดื่มอีก
หลังจากนั้นเนี่ยเธอบอกเกิดอุบัติเหตุบ่อย
มอเตอร์ไซค์ล้มสองครั้งสามีสลบไปสองวัน
ก่อนหน้านี้สามีเคยหายตัวแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่พอเที่ยงคืนก็เดินออกมาจากป่าเอง
แล้วเล่าให้เธอฟังว่าเพื่อนที่ตายไปแล้วอะพามาส่ง
บอกว่าคราวนี้ก็หวังว่าสามีน่าจะมีชีวิตรอดออกมาอีก
เพราะมีทักษะในการดำรงชีวิตในป่า

ให้เจอค่ะ คิดว่าแกก็อยู่ในป่าได้อะเนาะ
เหนื่อยเจ็ดวันไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่เป็นไรพี่
หาเต็มที่เลยหลายหน่วยงาน หายใจลึกๆหายใจลึก มันเย็นแล้วใช่ไหมมันเลิก ใช่ใช่

กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็เครียดด้วยนะคะ

นายกเทศมนตรีวังโพอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี

ทางกู้ภัยเองเขาก็เดินเท้ามีการ
ตรวจสอบค้นหากันทางฝั่งความเชื่อก็จุดทูบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
บอกโอ้โหถ้าเจอดาบนี่กันนะเดี๋ยวจะถวายกัญชาถวายลูกปืน
อะไรก็ว่ากันไปมีการนิมนต์พระอธิการวิจิตรพัทธจิตโก
เจ้าอาวาสวัดบ้านน้ำมุดจากตำบลแม่กระบงมาทำพิธีเปิดป่าด้วย
ครับซึ่งก็ท่านแจ้งบอกว่าอีกสามวันน่าจะเจอตัวดาบนิกัน
โดยน่าจะยังอยู่บนเขาถ้ำชะนีนั่นแหละลองขึ้นเขาไปแล้วเลี้ยวซ้าย
เพราะตอนนี้ดาบนิกันหลงป่าแล้วก็อ่อนแรงมากลงมาไม่ไหว
ไม่ได้มีอะไรบางตาหรอกหลงป่าเฉยเฉยอืมแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องยุติการค้นหาในช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นำทีมค้นหาใหม่ค่ะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวเราบอกว่า
ไปเจอเสื้อของดาบนิกันอยู่เชิงเขาถ้ำชะนีนะฮะ